มาดูกันเรื่องของความเชื่อกันหน่อยนะคะ
เป็นเรื่องเหลือเชื่อมากแล้วอ่านไปก็ขนลุกไป
สองจังหวัดค่ะราชบุรีกับชนบุรี

ชนบุรีค่ะที่อ่างเก็บน้ำบางพระ

ชาวบ้านก็ไปตกปลาปรากฏว่าไปเจอ
หม้อดินนะคะมีผ้าแดงผูกมัดปิดอยู่อย่างนี้
ถ้าเป็นเราเนี่ยสมัยก่อนนึกถึงแม่นาค

นั่นแหละชาวบ้านก็คิดคล้ายกันเลย
น่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์มนต์ดำ

ปรากฏว่าไปพบหม้อดินเผาสองใบค่ะ
ถูกปิดผนึกด้วยผ้าสีแดง
สุดท้ายกู้ภัยของศรีราชานะคะก็ต้องไปเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ
จังหวัดชนบุรีค่ะใกล้กันนะคะ

เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีคนนำมาลอยน้ำไม่นาน
เพราะดูลักษณะจากหม้อยังค่อนข้างใหม่อยู่เลย

หรือขังมนต์ดำเอาไว้ในหม้อตามความเชื่อโบราณ
ทีนี้ทีมกู้ภัยก็พอเอาหม้อขึ้นมาเสร็จแล้วค่ะ
เอาไปให้พระที่วัดเนี่ยพระแถวนั้นแหละค่ะ
ทำพิธีเปิดผ้าแดง
พบกระดาษเขียนด้วยอักษรภาษาจีน

เราก็ดูต่อเอ๊ะมีเรื่องของโครงกระดูกอะไรไหม

ไม่พบโครงกระดูกที่บ่งบอกถึงการทำคุณสัยมนต์ดำ
จากนั้นหลวงพ่อก็ทำพิธีสวดบังสุกุล

แล้วเผาในกองไฟต่อไปนะคะ
นี่การทำพิธีอยู่ระหว่างการทำพิธีนี่นี่เผาแล้ว
ชาวบ้านที่มาดูพิธีเชื่อว่าผู้ที่นำหม้อดินมาลอยน้ำเนี่ย
น่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ทำเพื่อปลดปล่อยเคราะหกรรม
เคราะหกรรมนะคะชาวบ้านทีนี้เอาล่ะพอดูพิธีจบปุ๊บ
ย้อนกลับไปใหม่ไปดูรถกระบะ
รถกระบะของกู้ภัยที่บรรทุกหม้อดินมาทำพิธีที่วัด
เอาล่ะทุกคนบอกว่าจดไว้เลยสักหน่อย
กไก่ททเจ็ดศูนย์แปดสี่ระยองชัดมาก
ชัดมากงวดต่อไป หนึ่งมิถุนา
ลองลองว่ากันอีกทีนะคะ
อ่าชนบุรีเสร็จจบไปค่ะ
มาดูที่ราชบุรีอันนี้ก็เหลือเชื่อเหมือนกันคุณผู้ชม
ว่าในพื้นที่เนี่ยทั้งพายุทั้งลมทั้งฝนกระหน่ำ
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลบางป่าอำเภอเมือง
ซึ่งเป็นรอยต่อพื้นที่หมู่สองตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกนะคะ
มีเสาไฟฟ้าแรงสูงมันหักโค้น
คุณดูนะว่าแรงลมมันแรงขนาดไหน

แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อทุกอย่างราบเป็นหน้ากลอง
พอไปดูที่ศาลยายมอนซึ่งอยู่ใจกลางของพายุนะ

ทั้งที่มีกิ่งไม้ขนาดใหญ่ล้มทับด้วย
มีเพียงชุดไทยสองชุดเท่านั้นที่ถูกแรงลมมันปลิวพัดไป
ชาวบ้านก็เลยเชื่อค่ะว่าปฏิหารมีจริง
ปฏิหารมีจริงชาวบ้านก็เล่าให้เราฟังต่อ
บอกว่าที่ผ่านมามักจะเห็นผู้หญิงเดินอยู่บริเวณศาล
เพราะฉะนั้นแล้วคนก็เลยแห่กันมาที่ศาลนี่แหละค่ะ

ส่วนได้ไม่ได้เลขอย่างไรเชิญฟังเอาเองค่ะ
เลยเป็นรูปแล้วหันไปอีกทีก็ไม่มี มันก็เลยกลายเป็นว่าก็เป็นคิดว่าเป็นนางไม้อะไรอยู่ตรงนั้นอะแต่นี้ว่าก็ไปเข้าขอหวยกันก็ถูกกันเยอะ แล้วบางวันนี้ก็ก็แปลกนะว่า อืม เขาเรียกว่ายายมอน

ไม่กระจายมานะ ลมแรงมากต้นไม้ล้มราบแต่ว่าศาลนั้นชุดชุดแต่เขาเรียกชุดอะไรนะ ชุดไทยอะไม่มีปลิวออกมาเลย ครับ ไทย มีมีปีวัวสองชุด แล้วแล้วแล้วเอ่อที่ว่าต้นไม้หักโค่นใส่ศาล ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ไม่ไม่เป็นไร มี แต่ขวางหน้าประตูผม อืม
ฝั่งประตูหน้าบ้านที่ว่าอยู่ตรงศาล
ที่เขาดูแลฟาดมั่งเช็ดมั่ง

แต่มันก็น่าแปลกนะว่าทำไมมันไม่
ไม่พังไปเลยนะเพราะลมตรงนั้นแรงมาก

สภาพหลังที่พายุผ่านไป
ต้นมงต้นไม้เนี่ยล้มระเนรนาศ
แต่ทำไมชุดไทยมันปลิวไปแค่สองชุด

ก็ไม่ได้ทำให้สารยายมอนได้รับความเสียหายด้วยนะ

ชาวบ้านบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมาขอโชคขอลาบขอตัวเลข

มาแก้บนด้วยทุเรียนผลไม้ต่าง
รวมทั้งเครื่องสำอางของใช้ผู้หญิงชุดไทย
ที่ขาดไม่ได้คือคือน้ำแดงประทัด
และที่ชาวบ้านมักจะนำมาไหว้ก็คือ
น้ำแดงคุณอันนี้เห็นบอกว่าขาดไม่ได้เลย